แต่ว่าใกล้ถึงวันแห่งโชคลาภแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
นอกจากเราไปเที่ยวไปถ่ายรูปแล้ว
เราก็จะต้องไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

เขาบอกว่ามีคนถูกรางวัลมาแล้วสามสิบล้านบาท

หรือว่าพุทธศาสนิกชนที่แห่กันมาไหว้พระขอพรนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม

เพราะว่าเราอ่านกันแทบทุกวันทุกงวด

ยิ่งใกล้วันแห่งความหวังแบบนี้นะคุณ
โอ้โห คนแห่กันมาแน่นเต็มสาลาแบบที่เห็นนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าจำกันได้คุณผู้ชม

มีข่าวคุณป้าเจริญห้วยหงทอง
ที่นำเสนอไปเรานำเสนอไปว่าคุณป้าเนี่ย
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไปสามสิบล้าน
จากการที่คุณป้ามางานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
ขนาดยักษ์คุณจำได้ไหม เออ จำได้

แล้วก็ทำให้มีประชาชนโอ้โหรู้ข่าว
แล้วก็แห่มาที่วัดนี้กันเยอะมากมากแบบมากมาก
เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยค่ะ
เพราะว่าหลายคนเขาก็หวังว่าจะมาไหว้พระเสริมสิริมงคล
ขอโชคขอลาบและขอเลขเด็ดนั่นเอง

ซึ่งครั้งนี้ก็มีประชาชนเพิ่มขึ้นมาอีก
อย่างที่บอกเยอะมากจริง
ทางพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะเนี่ยนะ
ท่านก็ได้ตั้งกฎเอาไว้เลยต้องมีกฎแล้วล่ะ

ก็คือจะให้สาธุชนที่ต้องการกราบไหว้ขอพรองค์พระเงินพระทอง
จะต้องปฏิบัติตามก็คือให้นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
อยู่ที่ลานพื้นที่ด้านหน้าองค์พระแล้วก็กราบขอพร
ก่อนที่จะเดินเข้าแถวไปขอพรที่หน้าตักองค์พระเงินพระทองนะคะ
ต้องมีกฎนะคะเพราะว่าคนเยอะมาก
งั้นจะเบียดเสียดแน่นเนี่ยแบบนี้คุณผู้ชม
ก็คืออธิษฐานกันก่อนแล้วค่อยต่อแถวเดินเข้ามาแบบนี้
พระอาจารย์แป๊ะท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
โดยเฉพาะช่วงใกล้สิ้นเดือนใกล้ออกรางวัลแบบนี้แหละ
มีผู้คนมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันเยอะมาก
ต้องยอมรับเลยนะว่ากระแสของพระเงินพระทองนี่ช่วงนี้มาแรงมากเลย
หลังจากมีคนที่มาขอพรแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสามสิบล้าน

ช่วงนี้แน่นทุกวันปกติแล้วเนี่ยทางวัดเนี่ยจะทำการปิดเปิดเป็นเวลา
ก็คือช่วงเช้าจะเปิดเจ็ดโมงแล้วก็ปิดหกโมงเย็นทุกวันนะ
แต่ช่วงนี้สาธุชนทั้งหลายมาขอร้องให้พระอาจารย์
เปิดเพิ่มได้ไหมคนเยอะเข้าไปไม่ทันเลย

เพื่อที่จะอยากจะเข้าไปกราบไหว้พระเงินพระทองนะคะ
ทางวัดเนี่ยก็เลยต้องเปิดให้บริการจนถึงเวลาเที่ยงคืน
หกโมงเย็นปิดเที่ยงคืนไปเลย

ซึ่งถึงแม้ว่าจะปิดเที่ยงคืนก็ยังคนเยอะอยู่
แล้วก็ยังคงต้องคอยดูแลเรื่องของความเรียบร้อยด้วย
ก็เลยพระอาจารย์แป๊ะบอกว่าต้องมีกฎกติกา
ในการเข้ามาขอพรกันหน่อยนะ
เพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยของทุกคนนั่นแหละ

ที่เรานำมาฝากกันในช่วงใกล้วัน
แห่งความหวังที่มันคึกคักแบบนี้
เผื่อใครอยู่แถวนั้นมีโอกาส
ก็อย่าลืมลองแวะเวียนไปขอพร

แล้วก็ดูเรื่องของกฎกติกามารยาทด้วย

เป็นห่วงเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ความสะองความสะอาดต่างด้วยนะคะ
และก็ตอนนี้ขยายเวลาเปิดเพิ่มแล้ว
ปิดเที่ยงคืนไปได้วันนี้ทัน

วันนี้คนเยอะดิฉันบอกเลยคนเยอะมาก
ต้องยอมรับนะเป็นวัดที่เราอ่านข่าวเนี่ยแทบทุกอาทิตย์

แล้วก็แต่ละวันก็มีเรื่องหลากหลายไม่ซ้ำกันเลย
เจออะไรใหม่เจอเรื่องใหม่คนใหม่ที่โชคดี
ที่ได้รางวัลกันเยอะและที่สำคัญได้มีโอกาสส่องอะไรใหม่ด้วยเนาะ
แล้วที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะเขามีหลายจุดหลายบริเวณที่คนจะไปขอพรกัน
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยหลังจากนำเสนอเรื่องข่าวของพระเงินพระทองไป
ก็เลยฮอตฮิตมาก
เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะ